แล้วก็คอกีฬาคอยจับตามองว่าการแข่งขันครั้งนี้

ทีนี้แหละครับทางด้านของโลกไอที
เพื่อเพิ่มอรรถรสในการชมศึกอเมริกันฟุตบอล
กราฟิกต่างให้แฟนอเมริกันฟุตบอลได้ทราบถึงข้อมูลของแต่ละทีมในขณะถ่ายทอดสด
เหมือนผู้เล่นออกมาโลดแล่นอยู่ใกล้ตัวเรา
น่าสนใจทันสมัยจริงนะครับ
จากการแข่งขันได้มากกว่าบนจอโทรทัศน์อีกด้วย
น่าสนใจนะครับบ้านเราถ้านำมาใช้รับชมโอ้ฟุตบอลไทยนี่ก็น่าสนใจจริงๆนะครับ